กันที่ข่าวนี้ค่ะอยู่ด้านหลังของเราก็เป็นข่าวโหดเป็นเหตุสลดที่เกิดขึ้นเหมือนกันนะคะ
รวบยกแก๊งรอปภโหดคือรุมฟันลูกบ้านจนเสียชีวิตเลยค่ะ
แล้วมันมีภาพจากกล้องวงจรปิดตอนที่เกิดเหตุคือลูกบ้านเนี่ยเขาเมา
คุณผู้ชมดูนะมันจะเป็นมุมไกลหน่อยค่ะ
ตอนแรกลูกบ้านคือนายวัญชัยยืนเถียงอยู่กับรอปภชื่อว่าชุน
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยนะคะคือมีมอเตอร์ไซค์มามอเตอร์ไซค์เนี่ยเป็นเพื่อนรปภด้วยกันอีกสองคน
คือนายชนะชัยกับนายเสกสรรตามมาสมทบค่ะ

หลังจากนั้นเนี่ยก็มีการยืนเถียงกัน
แล้วเดี๋ยวคุณผู้ชมดูนะว่าเกิดอะไรขึ้น
เนี่ยอันนี้เป็นภาพเหตุการณ์ที่บันทึกเอาไว้ได้นะคะ
คืนของวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคมที่ผ่านมา

เดี๋ยวดูจังหวะนี้ค่ะคุณผู้ชม
พอหลังจากที่พวกมาแล้วตามมาสมทบแล้ว
แล้วก็เนี่ยค่ะเห็นไหมมีการก่อเหตุเอาไม้ที่ถือเอ่อเอาไม้เอามีดที่ถือมาเนี่ย

แล้วดูสิเนี่ยคือตัว

ใช่ค่ะหลังจากนั้นเนี่ยนะคะคือตัวคนเจ็บเนี่ย
แล้วก็เสียชีวิตตอนที่นำตัวส่งโรงพยาบาลนครทนนะคะ
โอ้อันนี้เป็นภาพกล้องวงจรปิดที่จับภาพเหตุการณ์ได้นะคะ
ทีนี้ตอนประมาณห้าทุ่มเมื่อคืนนี้เนี่ยทางตำรวจฝ่ายสืบสวนสภเทียนทะเลเนี่ย
ก็มีการสนที่กำลังกันชุดสืบสวนกองบังคับการตำรวจนครบานเก้า

รอปภทั้งสามคนเลย
มีในชุนที่เป็นรอปภแล้วก็เพื่อนรอปภอีกสองคนคือนายชนะชัยอายุสิบเก้าปี
นายเสกสรรอายุยี่สิบปี
ส่วนในชุนเนี่ยก็อายุยี่สิบปีเหมือนกันเนี่ยนะคะ

มีมีดดาบมีดดาบสี่เล่ม
ซึ่งไปจับกลุ่มตัวได้เนี่ยค่ะเห็นไหม
ของกลางที่ใช้ในการก่อเหตุ
จับกลุ่มตัวได้ในห้องพักรอปภหมู่บ้านเอื้ออาทรนี่แหละนะคะ
ซึ่งจุดที่เกิดเหตุตรงนี้เนี่ยมันเป็นหมู่บ้านเอื้ออาทรแถว

ซึ่งนายชุนรอปภผู้ก่อเหตุเขาก็ให้การ
บอกว่าวันนั้นเนี่ยตัวของนายวัญชัยหิงสา
ลูกบ้านวัยสามสิบสี่ปีเนี่ยนะคะเขาเรียกให้ไปคุยด้วย
แล้วตัวนายวัญชัยอยู่ในอาการเมา
หลังจากนั้นนายวัญชัยตบหน้านายชุนรอปภ
ทีนี้ตัวในชุนรอปภก็โมโหสิคะ

ใช่เป็นเหตุที่เก็บความแค้นเอาไว้นะ

แล้วก็เรียกสมัครพักพวกมาเอาคืนฮะ
จนเกิดเป็นเหตุฆ่ากันตายนี่นะฮะ
ใช่ค่ะเดี๋ยวลองฟังเสียงเขาหน่อยนะคะ
ถีบคืนไปทีหนึ่งครับแล้วทีนี้ผมก็วิ่งหนีไปเลยครับ นี่วิ่งหนีไปครับแล้วผมว่าผมมีมีดนะครับผมเลยเอามีดไปฟันมัน สามทีครับ ฟัน กี่ที สามที
เข้าที่ไหนอะ เข้าตรงนี้ครับ กลางหลังเหรอ?

ฟันเลย อยู่แบบว่ามีนั่งกินเหล้าประมาณห้าสาม ไม่รู้ว่าเยอะอะแต่อยู่กับร้านค้า อืม

ใช้ใช้อะไร อ๋อแต่ก็เอ่อใช้มีดอาวุธมีดสองคนเลยใช่ไหม มีดครับ

เนี่ยค่ะแล้วก็ตัวรปภเนี่ยนะคะในชุนเนี่ยเขาก็บอกว่า
ตัวผู้ตายก็คือนายวัญชัยเนี่ย
จะเป็นชุดนี้หรือว่าชุดไหนก่อนหน้านี้ก็ไม่ค่อยถูกกัน
แล้วไม่ใช่แค่รอปภนะกับลูกบ้านด้วยกันเอง

เพราะว่าตัวนายวัญชัยจะชอบดื่มเหล้า
พอดื่มเหล้าทีก็จะโวยวายส่งเสียงดัง
เหมือนกับหาเรื่องคนอื่นไปทั่วเลย
ทีนี้ค่ะเบื้องต้นเนี่ยตำรวจก็แจ้งข้อหานะคะ
ร่วมกันทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนเป็นเหตุให้ถึงแก่ความตาย
แล้วก็ร่วมกันพาอาวุธมีดไปในเมืองหมู่บ้านหรือทางสาธารณะ

แล้วก็นำตัวทั้งสามคนส่งพนักงานสอบสวนสพเทียนทะเล
เพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะคะ